พบกับอาจารย์พอภาคินี ผู้เขียนคอลัมน์ดวงดาวของท่าน
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เอาละค่ะช่วงนี้เรามาเช็คดวงกับหมอไก่กันหน่อยนะคะว่า
ช่วงนี้ในช่วงของสงกรานช่วงแรกของเดือนเมษายนเนี่ย
ราศีไหนมีเกณฑ์สละโสดมีความเจริญก้าวหน้าในการงาน
แล้วก็มีเกณฑ์รับทรัพย์กันบ้างตอนนี้หมอไก่อยู่กับเราแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีหมอไก่นะคะ ขออนุญาตถามค่ะ
คำถามแรกค่ะคุณครูคะ ว่าไง
ราศีไหนมีเกณฑ์สละโสดค่ะ
จะมีสองราศีด้วยกันที่โชคดี จะมีราศีกุมแล้วก็ชาวราศีมีน
ราศีกุมและราศีมีนที่มีโอกาสที่จะสละโสดในช่วงสงกรานนี้
ใช่ค่ะอ่าสองราศีเนี่ย เขาเรียกว่า ราศี กุม ไง อ่า ยังไงคะ ราศี ดิฉัน ค่ะ คุณเป็นอะไรเนี่ย อ๋ อเอาเอาเป็นไงเป็นไงฮะ
สองราศีเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะสมหวังในความรัก นะถ้าสมมติว่า แบบยังแบบมีชอบใครรักใครอยู่เนี่ย ครับ อืม
ก็ให้ลองเผยใจหรือว่าแบบว่าหาโอกาสเข้าไปใกล้ชิดเขาเรียกว่ากระแสะกระแสะกระแสะเข้าไป
นี่โสดจนอุ่นขึ้นแล้วนะ
สนิมขึ้น แต่ถ้าสมมุติว่าแบบโสดแบบไม่มีใครอยู่ในใจเลย
หัวใจยังว่างจะมีใครบ้างจับจอง มาเป็นเพลง นะ หมดเลยหมอไก่

เหมือนแท็กซี่ถ้าไม่เปิดไฟจะรู้ได้ไงว่าว่าง
แต่ถ้าบอกว่า เปิดไฟตรงไหนคะหมอไก่
บอกเปิดไฟว่างแล้วเปิดมาปุ๊บไม่รับผู้โดยสาร
นี่ไม่ไหวนะ ไม่ได้นะ

แบบว่าอาจจะแบบออกไปเล่นน้ำสงการบ้างก็ได้

กลัวน้ำต้องฉีดยาหน่อยไหม นะคะ
มีโอกาสที่จะได้แบบพบรักแบบไม่คาดฝัน
ต้องออกแล้วล่ะที่ไหนดีนะ

นั่นน่ะสิกลัวเหมือนคุณเลย

ถ้าสมมุติว่าจะเสริมดวงในเรื่องของความรักราศีอื่นก็ทำได้
ถ้าสมมุติว่าสองราศีอยากจะดวงดีขึ้นไปอีก

แต่ถ้าสมมุติบางคนแบบไม่รู้จะ แบบบริจาคอะไรถวายอะไรเนี่ย
ก็ให้ถวายเป็นปัจจัยจำนวนคู่ก็ได้

ราศีกุมกับราศีมีนนะ

แล้วราศีไหนมีเกณฑ์ที่จะได้รับทรัพย์บ้างคะในช่วงสงกราน
จะมีราศีหนึ่งนะคะที่แบบว่าโอ้โหดวงการเงินโดดเด่นมาก
ก็คือชาวราศีเมษนั่นเอง

ขายเครื่อง ดื่มขาย ปืน ฉีดน้ำ เออ คืออะไรนะทำอะไร ขายข้าวไข่ เจียวข้าวไข่เจียวเนี่ย โอ้โหฮิต มาก อ่าเยอะเลย ขาย ข้าวไข่ เจียวขายปืน ฉีดน้ำขายน้ำเปล่าเยอะ มากของกินอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยเนาะ ค่ะได้ค่ะหรือว่าถ้าบางคนเนี่ยอาจจะแบบออก
หารเพล นะ อ่าแล้วถ้าสมมติจะให้ดีเนี่ยก็คือควรจะถวายพวกทองหยิบทองหยอดฝอยทองไปสักนิดนึง นะเพื่อ เป็นการเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ใช่ เงินทองเงิน้ ทอง นะ อ๋อ อ๋อ ค่ะ อืม ทอง ทองอะไรอย่าง นี ค่ะอ่า ขอให้รับทรัพย์กันทั่วหน้านะคะเราชาวราศีเมษค่ะ และก็สำหรับราศีที่จะมีเกณฑ์ก้าวหน้าในเรื่องของการงานล่ะคะหมอไก่ พิจิก อ่าก็คือชาวราศีพิจิก อ่าชาวราศีพิจิกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นราศีที่หมดเคราะห์หมดโศก นะ ค่ะ
อุปสรรคที่มีสัมภเวษีที่เคยเกาะแข้งเกาะขาเนี่ย

แล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดี

แนะนำเคล็ดลับทำบุญเสริมดวงหน่อยค่ะ
ให้หาเวลาไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา

หรือว่าไปผันตัวเป็นพวกอะไรนะจิตอาสาสอนเด็กก็ได้

ไปเป็นคงไปเป็นครูสอนพิเศษอะไรแบบนี้ แบ่งปันความรู้กันหน่อย
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในช่วงสงกรานเองก็ต้องระวังนะครับ

มีเกณฑ์ที่จะต้องเจอกับอุบัติเหตุหรือว่าเจ็บเนื้อเจ็บตัว

ได้แก่ชาวราศีเมทุนแล้วก็ชาวราศีธนู

ก็คือควรจะระวังในช่วงตั้งแต่ตอนนี้เลย
จริงดวงมันมาตั้งแต่ประมาณกลางเดือนมีนาแล้วนะ

ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของแบบอุบัติเหตุ
หรือว่าพวกการเจ็บป่วยเล็กน้อย

โอ้ต้องระวังหนักเลย ใช่ค่ะ
แต่ว่ายังไงทั้งสองราศีก็ควรจะใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทดีกว่า

ต้องทำยังไงถึงจะช่วยได้บ้างหมอไก่
ก็คือควรจะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายชีวิต

เดี๋ยวคุณทำผิดแล้วมันไม่ได้บุญได้กุศล
ก็ถ่ายชีวิตโคกระบือเนี่ยเป็นสัตว์ใหญ่
เขาบอกว่าได้บุญดีถูกไหมฮะหมอไก่ฮะ

ื้อมือจะตีปลาแล้วบอกแม่ค้าอย่าเอามือจับแม่ค้าเลย

ใช่เราก็เอาปลาตัวนี้ไปปล่อยนะ
เขาเรียกว่าสัตว์ที่กำลังจะถึงฆาตเนี่ยกุศลจะแบบแรงมาก

ครบถ้วนเลยนะในช่วงสงกรานนี้นะคะ